ที่เมืองอูซีสาธารณรัฐประชาชนจีนนะคะ
เป็นการรวมกันของสุดยอดจอมเตะ สิบหก คนในแต่ละรุ่นมาแข่งขันกันค่ะ
ชิงเงินรางวัลรวมกว่า ยี่สิบห้า ล้านบาทก็จะแข่งขันกัน
สองถึง กิโลกรัมชาย ซึ่งทุกคนไม่มีปัญหาเรื่องน้ำหนักเกินค่ะ
แต่หลังจากทราบผลการแข่งขันนะคะ วิชิตสิทธิกันค่ะ
ผู้ช่วยผู้ฝึกสอนก็ออกมาเปิดเผยนะคะว่านักกีฬาทุกคนมีฝีมือที่สูสีกัน
แต่ว่ารุ่นที่มีโอกาสมากที่สุดก็คือรุ่น สี่สิบเก้า กิโลกรัมหญิง
จากน้องเทนนิสพาณิภัควงศ์พัฒนกิจที่เป็นมือวางอันดับที่สองของรายการนี้ค่ะ
ก็ตั้งเป้าไว้หนึ่งเหรียญทองค่ะ